ไปดูบรรยากาศของการมอบรางวัลนาฏราชประจำปีนี้กันหน่อย
เป็นครบหนึ่งทศวรรษนะ ครั้งที่สิบแล้วสิบปีแล้วนะ ฮะแน่นอนครับวันนี้มีผู้คนในแวดวงวิทยุและโทรทัศน์นะฮะไปร่วม การประกาศรางวัลในครั้งนี้เยอะแยะมากมาย อืมค่ะ ใช่
ที่ร่วมส่งผลงานเข้าประกวดจัดขึ้นโดยสมพันธ์สมาคมวิชาชีพ
วิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
ก็จัดงานประกาศรางวัลนาตราชครั้งที่สิบ

ศิลปินดาราตบเท้าเข้าไป

ผู้ประกาศข่าวของเราก็ได้หนึ่งรางวัลคือ
ผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยม ค่ะ
จากรายการไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
รวมทั้งรายการไทยรัฐนิวโชว์
ก็เป็นรางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยมด้วย

รายการไทยรัฐนิวโชว์นั้นได้สองปีซ้อนเลยนะครับ

จากทั้งหมดเจ็ดสาขาด้วยกันนะครับ
รายการไทยรัฐนิวโชว์นะฮะหนึ่งสาขาจากรายการข่าวยอดเยี่ยม
คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์คุณอุ๋ยนี่แหละครับ
รางวัลผู้ประกาศข่าวชายยอดเยี่ยมประจำปีนี้

ใช่ค่ะคือประกาศให้กันเอง คนกันเอง
ประกาศคุณเขียนมาสอนประกาศพี่อุ๋ยนี่แหละได้
คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์จากรายการไทยรัฐนิวโชว์
ถ้าเกิดจำได้ก็มีทั้งตอนถ้ำหลวงหรือว่าอีกหลายเหตุการณ์

มาแล้วฮะตอนนั้นคนโอ้โหชื่นชมเลย
ลงมาในถ้ำได้ด้วยนะด้วยแคปซูลนะฮะ
หลายคนบอกไทยรัฐทีวีมีแคปซูลทำไมไม่ไปช่วยเขา
คุณเขมสอนก็ไม่ทราบมาก่อนนะประกาศก็ตื่นเต้น

นี่โอ้โหคนก็กรี๊ดยินดีกันทั้งงานแล้วครับ

คือคุณเขมสอนคุณภาคภูมิก็อ่านคู่กันมานาน
กับรายการไทยรัฐนิวโชว์นะฮะก็ต้องมีการแบบยินดี
ทั้งคู่ก็กอดกันนิดนึงคุณเขียนมาสอนมอบให้ด้วย
นี่นะครับแน่นอนพอฝ่ายชายได้รับไป
ฝ่ายหญิงก็ลุ้นกันต่อว่าใครจะได้ ค่ะ
ก็เป็นฝากฝั่งของคุณเข็มมาสอนหนูขาว
รุ้นรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยม
แล้วก็แน่นอนครับพี่มิ้วของเราคุณเขมสอนหนูขาว
ได้รางวัลผู้ประกาศข่าวอย่างยอดเยี่ยมอีกหนึ่งรางวัลครับ
เป็นสองปีซ้อนเหมือนกันนะฮะ
จากไทยรัฐนิวโชว์คุณผู้ชมครับนะฮะแน่นอนฮะ
ทั้งสองท่านก็ดีใจก็ถือว่าหายเหนื่อยแหละ
เป็นตัวอย่างของผู้ประกาศข่าวรุ่นพี่ให้กับรุ่นน้องอย่างพวกเรา

เอาเป็นเยี่ยงอย่างรวมทั้งเรื่องของรายการไทยรัฐนิวโชว
รายการนี้ก็ทำให้ทีมงานทุกคนเบื้องหน้าเบื้องหลัง

รวมทั้งเรื่องของรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
ก็ได้อีกหนึ่งรางวัลเป็นสองปีซ้อนเหมือนกัน
ใช่ค่ะนะครับไปฟังเสียงหน่อยแล้วกันนะฮะทั้งคุณเข
คุณภาคภูมินะครับ รายการไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้สองปีซ้อนปีที่แล้วเราก็ได้รางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยมปีนี้ได้อีกรางวัลหนึ่งแล้วก็ในส่วนของผู้ประกาศข่าวด้วยผู้ประกาศข่าวหญิงแล้วก็รายการถามตรงๆพี่จอมขวัญก็สองปีซ้อนเหมือนกัน ต้องขอบคุณรางวัลนาตราชมากๆค่ะที่เห็นถึงผลงานของพวกเราชาวไทยรัฐนะคะแล้ว
ก็ได้ให้รางวัลอันทรงเกียรตินี้กับพวกเราด้วย
ตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับ

ผู้เข้าชิงคนก็มีคุณภาพทั้งนั้นในแวดวงสื่อสารมวลชนนะฮะ
ขอบคุณมากสำหรับคณะกรรมการทุกท่านครับ
เราสองคนก็เป็นส่วนหนึ่งของรายการ
แม้แต่รางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงและชายยอดเยี่ยมที่ได้เนี่ย
ถ้าไม่มีทีมงานทุกคนไม่มีไทยรัฐทีวี
ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนการสร้างรายการข่าวดีแบบนี้เนี่ย

ก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนด้วยแหละครับ

เราก็จะพัฒนาต่อไปไม่ให้คนดูทุกคนผิดหวังนะคะ
เราก็จะทำงานอย่างเต็มที่ต่อเนื่องยิ่งขึ้นไปทุกปีค่ะ
ครับและนี่ที่ผมถืออยู่ก็คือเป็นรางวัลนาตราชนะ
ก็เป็นรางวัลให้กับทีมงานทุกคน
วันนี้คุณเขมสอนคุณภาคภูมิไม่ได้มารายงานข่าวนี้เอง
เพราะว่าไปรับรางวัลเราขออนุญาตเป็นตัวแทน

แล้วก็ทำให้ทีมข่าวของเรานั้นก็หายเหนื่อยครับ
แล้วก็จะมุ่งมั่นในการทำหน้าที่นำเสนอข่าวให้กับคุณผู้ชม

ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมา